นี้กันหน่อยค่ะช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ
โดยเฉพาะทะเลคนก็จะไปเที่ยวกันเยอะนะคะ
แล้วมันมีประเด็นเรื่องที่ว่ามีเด็กถูกปลากัดเป็นแผลเวอะหวะเลยค่ะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะคะ
หลายคนก็ต้องสงสัยว่า บาดแผลที่ขาของเด็กเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ปลาเนี่ยปลาอะไรที่กัดแล้วเป็นแผลแบบนี้นะคะ
นี่คือเด็กชายชาวต่างชาติอายุแปดขวบค่ะ
แผลเป็นแผลชะกันเลยค่ะเวอะหวะที่ขาขวาหลายจุด
ลักษณะเหมือนกระชากหรือสะบัดนะคะ
คือเด็กคนนี้ไปลงเล่นน้ำที่ชายหาดกรรมลาที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ล่าสุดวันนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปที่นายเดวิดมาติน
เป็นช่างภาพใต้น้ำและผู้เชี่ยวชาญฉลามชาวอเมริกัน
ซึ่งอยู่ที่ภูเก็ตนี่แหละค่ะนี่ดูสภาพแผลต้องต้องเบลอไว้เลยค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างจะเวอะหวะนะคะ
คือก็ไปคุยกับนายเดวิดเนี่ยค่ะว่ามันมันคืออะไร
เดวิดบอกว่าเห็นภาพแล้วจากประสบการณ์ที่เคยดำน้ำถ่ายภาพสัตว์ทะเลมาทั่วโลก
เพราะว่าจากลักษณะของบาดแผลกัดและกระชากหรือสะบัดเนี่ย
มันจะแตกต่างเลยจากสัตว์ทะเลทั่วไปนะคะ
ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะในอำเภอกระทู้พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
ก็ลงพื้นที่ที่หาดกรรมลานะคะแล้วบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหกคนมาเล่นน้ำ
ตรงจุดนั้นนะคะเด็กชายแปดขวบคนนี้ลงเล่นน้ำห่างจากฝั่งประมาณสามสิบเมตร
ตรงจุดนั้นเนี่ยน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตรก็เล่นอยู่ประมาณห้านาที
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ถูกปลาทะเลกัดบาดเจ็บนะคะ
นายอภิษฎซึ่งเป็นผู้ประกอบการอยู่ชายฝั่งแถวนั้น

มันเคยเกิดเรื่องแบบนี้นะคะเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นเนี่ยปลาสากทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวจีนช่วงเวลาใกล้เคียงกันเลยนะคะ
ตรงชายหาดกรรมลาเนี่ยเขาเคยดำน้ำแล้วก็พบปลาสาก
อยู่แถวชายฝั่งขนาดประมาณต้นขาใหญ่สุดประมาณสิบสามกิโลกรัม

แล้วมันเคยมีคนโดนปลาสากเนี่ยกัดตรงจุดนั้นเลยนะคะช่วงเวลานั้นด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะทางผู้มนุยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนจังหวัดภูเก็ตดรก้องเกียรติกิติวัฒนาวงศ์
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสงสัยว่าจะเป็นฉลามนะคะ
มีอยู่สองชนิดที่เขาตีวงแคบเข้ามา
ก็คือฉลามบลูชาร์คหรือว่าฉลามหัวบาด
แล้วก็ฉลามแบล็คทริปหรือว่าฉลามครีบดำหูดำ
โดยส่วนใหญ่ที่พบที่ชายหาดกรรมลาเนี่ยจะเป็นฉลามหูดำหรือครีบดำ
ส่วนกรณีของเด็กคนนี้เชื่อว่าอาจจะเป็นฉลามบลูชาร์กนะคะ
ก็จะไม่ยืนยันว่าเป็นสายพันธุ์ใด
แต่บาดแผลเกิดจากฉลามแน่นอนตัดเรื่องปลาสากออกไปได้เลย
ข้อสงสัยเรื่องนี้เพราะว่าตรงจุดที่เกิดเหตุ

แผลที่พบมันเป็นบาดแผลที่เกิดจากปลาฉลาม
มีทั้งฟันบนและฟันล่างอยู่รวมกัน
ก็สโขบใกล้เข้ามาเป็นฉลามแล้วแต่ยังยังไม่ระบุสายพันธุ์นะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้น่าจะเกิดจากการเคลื่อนไหวของเด็ก
ที่ไปตรงบริเวณน้ำขุ่นฉลามก็เลยเข้ามา
หาอาหารคิดว่าเป็นอาหารก็เลยกัดขานะคะแต่ว่าพอกัดไปแล้ว
ไม่ใช่อาหารก็เลยไม่ได้โจมตีซ้ำแล้วก็นับได้ว่า
มันเกิดขึ้นน้อยมากนะคะกับเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่เรื่องนี้นะคะก็แน่นอนมันเกิดในแหล่งท่องเที่ยว
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดทางอบตกรรมลาก็มีการจัดทำแผ่นป้ายประกาศเตือนนักท่องเที่ยวนะคะ
ให้ระวังฉลามหัวบาดคือต้องเตือนกันอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ
เพราะว่าก็ถือว่ามันเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยล่ะนะคะ
เด็กก็โดนกัดขนาดนี้นะคะนี่แหละค่ะ